เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีตลอดข่าวมาแล้วจ้า

มาเจอกันในช่วงนี้นะครับโอ้โห
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องราวของด้วงด้วงด้วง
โอ้เรื่องนี้ต้องตรวจสอบต้องเช็คกันนะคะ

อย่างช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เรานำเสนอไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายพระราหู
เพราะช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมพระราหูจะย้าย
แต่คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้ว
ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าหลังจากวันที่สี่สิงหาคมเป็นต้นไป
พระราหูจะย้ายเข้าแบบเต็มเรียกว่าย้ายมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ

ต้องระวังอย่างหนักใครจะเจอเรื่องอะไรกันบ้าง
ต้องฟังให้ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
ก็เลยพาไปพบกับหมอช้างทศพรศรีตุลานะคะ
มาเปิดเผยเลยว่าสี่ราศีอะไรบ้าง
ที่จะได้รับผลกระทบจากพระราหูย้าย

เตรียมใจให้ดีแล้วไปฟังกันค่ะ
ครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องเกี่ยวกับวันดวงเปลี่ยนนะฮะ

ครั้งนี้จะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นเกี่ยวกับโหราศาสตร์

ดวงเนี่ยมันเปลี่ยนมีสาเหตุนะครับ
คือว่าพอเวลาดวงดาวที่มีอิทธิพลในทางโหรศาสตร์
ย้ายราศีเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
นะครับเพียงแต่ว่าหลังๆเนี่ยกระแสโดยเฉพาะพระราหูที่จะเปลี่ยนในวันที่สี่เนี่ย
บางทีคนก็ไปเข้าใจกันผิดสิ่งที่ต้องมาเคลียร์กันก่อนนะฮะ
ก็คือว่าหนึ่งนะครับพระราหูเปลี่ยนทำให้ดวงเปลี่ยนแน่นอน

บางราศีเปลี่ยนเยอะบางราศีเปลี่ยนน้อย
บางราศีดีขึ้นบางราศีต้องระวัง

ทุกคนต้องไห้ราหูหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่
แต่ทุกคนต้องระลึกถึงว่าพระราหูเปลี่ยนแล้ว

พิธีเรื่องการไหว้พระราหูหรือทำบุญกับพระราหู
มันทำมาเพื่อให้เราเตือนสติตัวเองว่า

ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างเกิดขึ้น
แต่ถ้าหากคุณมั่นใจว่ายังไงคุณเตือนตัวเองได้แหละ

จะมาอธิบายให้ฟังว่าในสิบสองราศีนั้นเนี่ย
ผลของการเปลี่ยนครั้งนี้ มีผลอย่างไรกับดวงบ้าง

ที่ต้องใช้คำว่าถี่เพราะว่าเป็นธรรมชาติของดวงดาว

ก็มีสองราศีด้วยกันก็คือราศีกุมและราศีสิงศ์

ออกแล้วนะครับก็ถือว่าชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง
ในทางที่ดีขึ้นนะครับแต่แน่นอนก่อนสี่สิงหาไม่ค่อยดี นะครับ
เพราะกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย
แต่พอสี่สิงหาไปแล้วก็จะเริ่มเขาเรียกว่าลงตัวเริ่มนิ่งมากขึ้นนะครับ
อะไรที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะบางคนมีปัญหาเรื่องความรัก

เพียงแต่ว่าอย่างราศีกุมเอง
อาจจะต้องดูแลในเชิงของการบุกเบิก

ซึ่งมันจะมีเหมือนปัญหาอุปสรรคมาต่อเนื่องเล็กน้อย
เท่านั้นเองนะครับทีนี้ออกไปแล้วไปเข้าใครนะครับ
มีสองคนที่พระราหูเข้าก็คือราศีมังกร
แล้วก็เจ้าภาพก็คือราศีกรกฎ
สองคนนี้ พระราหูเข้านะครับ
แต่ต้องย้ำนะครับว่าอย่าไปตกตกใจ

อย่างมังกรเนี่ยเขาบอกว่าพระราหูเข้าเนี่ยในตำราบอกว่าจะรวยขึ้น
พระราหูก็มีความเป็นการเงินของราศีมังกร

แต่ว่าเขาก็จะมีคำเตือนนิดนึ
ก็คือเรื่องของหุ้นส่วนต้องระวังหน่อย
เรื่องของการทำธุรกิจอะไรใหม่ต้องดูนิดนึง
เรื่องของความรักอาจจะกระท่อนกระแท่นบ้าง

แต่ว่าในเรื่องของการเงินการลงทุนที่มีความเสี่ยง
บางคนเล่นหุ้นบางคนเปิดร้านทำธุรกิจใหม่

พวกนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี
เพราะว่ามังกรมีคุณฐานความเป็นดาวเสา

ก็คือราศีที่ดาวราหูได้มีการย้ายเข้าไปจริง
คือในโหรศาสตร์เนี่ยราหูเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของเงา นะครับ
จริงราหูมันไม่ได้เป็นดาวที่มีตัวตนจริง
ว่าเป็นเหมือนจุดตัดของโลกพระอาทิตย์พระจันทร์
อันนี้โดยประสบการณ์ในการดูดวงมาเกือบยี่สิบปีนะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าหลายคนที่เราเจอมาพระราหูเข้าแล้วชีวิตดีขึ้นก็มีเยอะ
แย่ลงก็มีเยอะด้วยเหมือนกัน

บอกว่านักแสดงดาราที่พระราหูเข้าเนี่ยดังทุกคน
แต่บางคนดังแบบบวกก็มีดังแบบลบ

ข้อดีของพระราหูก็คือว่าเขาเป็นดาวแห่งความจริงจังมุ่งมั่น

คนก็จะลงไปในทางต่ำ อ่า

ใครที่ไม่รู้เรื่องเว็บไซต์ไอทีคอมพิวเตอร์เปิดไม่เป็นปุ่มอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย

การที่มีงานอดิเลกหรือว่ามีความมุ่งมั่น

มันไม่ได้มีแค่สี่ราศีนะ มีอีกแปดราศี ใช่สิฮะ

เกี่ยวบ้างนะครับแต่ว่าแต่ละเรื่องราวที่จะมีผลกระทบเนี่ย